ไปดูต่อกันที่บ้านนี้กันบ้างดีกว่าบ้านนี้ยังไม่มีลูกหรอกเพราะว่าเขายังไม่ได้แต่งงานนะคะสำหรับสาวโยเกิร์ตแล้วก็พี่พีเค
คู่นี้ก็รักกันมานานอยู่เหมือนกันนะคะ โยเกิร์ตเป็นนางแบบชื่อดังนะ มานานแล้ว
แล้วก็เป็นดาราชื่อดังเหมือนกันนะจ๊ะต้นปีเห็นบอกว่าเดี๋ยวมีเฮได้เลิกวิวาด้วยนะคะ
สำหรับสาวสวยหุ่นดีน้องโยเกิร์ตรู้กันดีอยู่แล้วเป็นแฟนหนุ่มพี่พีเค
พี่พีเคเนี่ยก็โอ๊ยเอาอกเอาใจทุกอย่างเลยล่าสุดเขาเมาส์กันเยอะค่ะ
บอกว่างานแต่งที่ถูกเก็บเป็นความลับ top secret เนี่ยกำลังจะถูกเปิดเผย
เห็นว่าจะมีจัดเรือย้อนลำใหญ่มาเซอร์ไพรส์ด้วยรวมไปถึงสินสอดมูลค่าเฉียดร้อยล้าน
อะไรมันจะเยอะขนาดนั้นนะคะไปฟังพร้อมกับอัปเดตงานแต่งหน่อยจ้า
เอาว่าเต็มที่ละกันยังยังไม่ได้ลงดีเทลว่าแบบมันทุ่มทุนสร้างอะไรขนาดนั้น
แต่ว่าก็เต็มที่ค่ะมันอาจจะแบบสเต็ปมันอาจจะสโลหน่อยช้าหน่อย
แต่ว่าเกิดขึ้นแน่นอนพี่พีเคก็ดูแลตัวเองก็ต้องก็ต้องดูแลตัวเองกันทั้งคู่
เพราะว่าใกล้ถึงวันสำคัญของเราทั้งสองคนแล้วเราทั้งสองคนก็อยากจะแบบดูหล่อดูสวยดูดีในวันสำคัญของเรา
ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันก็วันวันสำคัญวันเดียวของเราทั้งสองคนในชีวิตอะเนาะ

เออมันวันเดียวนะงานแต่งงานใครเขาก็จัดหลายวันกันแล้วนะคะ